คราบน้ำมันที่มาบตาพุธคือมันเกิดขึ้นเนี่ยมกรารอบหนึ่ง

ทีนี้ทางบริษัทต้นสังกัดบริษัทเอกชนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาจัดการทำความสะอาดหมดแล้ว

พอไปดูคุณว่านักข่าวเราเจอไหม

เจอค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนที่นักข่าวของเราไปสำรวจเนี่ย
ไปที่หน้าหมู่บ้านสบายในตะบนตะพงอำเภอเมืองที่ระยองเนี่ยนะคะ
กำลังทำความสะอาดเดินเก็บพวกคราบน้ำมันต่อเนื่องอยู่เลย
นี่เห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาก็กำลังเก็บพวกนี้
แต่ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับผู้ประกอบการไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารแถวนั้นนะคะ
ร้านอาหารเนี่ยเขาบอกแบบนี้เมื่อวานนะนะนักท่องเที่ยวมาวันหยุดไง
ก็ไปลงไปเล่นน้ำทะเลขึ้นมาเนี่ยมาขอล้างเนื้อล้างตัว
เพราะว่าที่ตัวมันมีเป็นคราบมันเป็นลักษณะแบบก้อนน้ำมันนะคุณผู้ชม
น้ำมันเล็กพอมันพัดมามาโดนตัวมันจะติดตามตัว
แล้วมันก็จะมีความมันมันก็จะเหนียวมันก็จะล้างไม่ค่อยออกอะนะคะ
ทีนี้ทางพวกผู้ประกอบการร้านอาหารเขาบอกว่า
อยากให้มีการแก้ไขอย่างจริงใจไม่อยากให้ปิดข่าวนะคะ
เขาก็ลงไปด้วยแล้วเขาบอกว่าคาบน้ำมันติดตัวเขาขึ้นมา
เราก็เลยลงไปดูให้เขาแล้วเขาก็เลยมาขอน้ำล้าง
แล้วเขาก็บอกว่าเสียความรู้สึกเขาอุตส่าห์มาเล่นมาแบบประกาศว่าเล่นได้แล้วอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกเขาอุตส่าห์มาอย่างนี้เขาไม่รู้จะพูดว่าไงเลย
บอกหมดหมดหมดลมเลยเขาบอกเออแล้วแต่วันนี้ก็ยังมีลูกค้ามาก็
แต่เรายังไม่ให้เขาเล่นบอกเขาว่ากินอาหารอย่าเพิ่งไม่เล่นยังไม่ต้องเล่น
ติดตามเนื้อตามตัวครับเวลาเล่นน้ำ ตอนเนี้ยเนี่ยที่มือก็ยังติดอยู่เลย ใช่ยังเหนียวเหนียวหนึบหนึบอยู่ นี่เหรอ
เหรอที่เขาไปเล่นแล้วเขาก็เจอเป็นแบบคราบน้ำมันติดอยู่ตามเนื้อตามตัวใช่ไหม
เมื่อกี้พี่ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาบอกว่าเนี่ยที่มือก็ยังติดอยู่เลยก็โชว์ให้นักข่าวดูนะคะ
แต่ทีนี้เราก็ถามนี่อันนี้ที่เขาเอาให้ดูเนี่ยนะคะ แล้วถามนักท่องเที่ยวบางคน นะ ค่ะ อา
เขาบอกว่าไม่เจอไม่เห็นได้กลิ่นน้ำมันเลยแต่เอายังไงก็ตาม
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแก้ไขปัญหานี้หน่อยแล้วขอแก้ไขแบบระยะยาวนะ
เพราะว่าพอมันเกิดแบบนี้ผลกระทบคือมันเกิดกับธรรมชาติ
แล้วครั้งนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นดังนั้นจะมีมาตรการอะไรป้องกันไหม
ไม่ใช่แค่การมาเดินเก็บกวาดคราบน้ำมัน คือกลัวว่าทรัพยากรทางทะเลมันจะถูกทำลายด้วยนะคะ